คืนนี้เป็นคืนที่สองนะครับที่นายสนทิลิ้มทองกุลนั้น
ต้องนอนอยู่ในเรือนจำตามคำพิพากษาของศาล
ซึ่งพิพากษาให้จำคุก ยี่สิบ ปี
กรณีที่มีการปลอมแปลงเอกสาร
เพื่อกู้เงินกับธนาคารกรุงไทยมูลค่าหลายพันล้านบาทนะครับ
หลังจากนั้นครับก็มีกระแสข่าวลือออกมา
ว่านายสนทินั้นมีอาการเส้นเลือดในสมองแตก
ในวันนี้กรมราชทัณฑ์ยืนยันนะครับว่าสุขภาพร่างกายในสนธินั้นยังแข็งแรง
จะมีก็เพียงความเครียดเล็กน้อยเท่านั้นไม่มีอาการเส้นเลือดในสมองแตกครับ
และลูกชายก็เดินทางเข้าไปเยี่ยมและเปิดใจผ่านเว็บไซต์ผู้จัดการอีกด้วย
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นายจิตนาถ ลิ้มทองกุลบุตรชายนายสนธิลิ้มทองกุลเปิดใจหลังบิดาถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปีว่าบิดาได้สั่งไว้หากมีอะไรเกิดขึ้นขอให้ตั้งอยู่ในสติและเข้มแข็งรักษาปณิธานที่จะต่อสู้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และผลประโยชน์ของภาคประชาชนไว้ตามกำลังความสามารถให้ดีที่สุด
ขอให้เข้มแข็งเอาชนะโรคร้ายให้ได้เพื่อมีชีวิตอยู่
สู้ให้ถึงวันที่จะได้ออกมาเจอกัน
นายจิตนาศบอกด้วยว่าการติดคุกของบิดาเปรียบเสมือนเข้าไปปฏิบัติธรรมฝึกจิต
ขณะที่คนที่จะมีชีวิตเปลี่ยนไปคือตัวเอง
เพราะต้องรับภาระแทนอย่างเต็มตัว
เข้าใจดีว่ามีทั้งคนรักและคนเกลียด
แต่ก็ได้แสดงเป็นตัวอย่างแล้วว่าไม่คิดจะหนีและน้อมรับการพิจารณาของศาล
ไม่เหมือนผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนที่พยายามหลบหนีคดีอยู่
ส่วนธุรกิจสื่อในเครือผู้จัดการและนิวส์วัน
จะยังทำหน้าที่ต่อไปอย่างเข้มแข็ง
สนับสนุนผู้นำในการเดินหน้าปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ
พร้อมขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้กันอย่างไม่ขาดสาย
ขณะที่กรมราชธรรมทำหนังสือชี้แจง
หลังมีกระแสข่าวนายสนทิลิ้มทองกุล
ซึ่งถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำคลองเปรม
เกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกกลางดึกที่ผ่านมา

ยืนยันว่านายสนทิมีสภาพร่างกายปกติ
ไม่ได้เจ็บป่วยและยังคงอยู่ภายในเรือนจำ
ส่วนสาเหตุที่มีการย้ายตัวนายสนทิ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ควบคุมตัวที่เรือนจำคลองเปรมนั้น
นายธวัชชัยชัยวัดผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรม
ชี้แจงว่าเป็นเพราะนายสนทิมีโทษจำคุก ยี่สิบ ปี

สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาที่มีอายุโทษเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น
จึงต้องย้ายนายสนทิไปอยู่ที่เรือนจำคลองเปรม
และจากการสังเกตอาการล่าสุดของนายสนทิมีอาการเครียดเล็กน้อย
ส่วนอาการโรคประจำตัวเกี่ยวกับความดัน

หากมีอาการกำเริบหรือเจ็บป่วยในเรื่องใด
ก็สามารถให้แพทย์ของเรือนจำเข้าไปดูแลอาการได้ทันที

นายจิตนาศลิ้มทองกุลบุตรชายของนายสนทิ

เดินทางมาติดต่อขอเยี่ยมตั้งแต่ช่วงเช้า
และปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน